หน้ากากอนามัยถึงแม้ว่าตอนนี้
หลายคนจะมาใช้หน้ากากอนามัยแบบผ้ากันแล้ว
แต่ดิฉันอยากรู้ ว่าคุณผู้ชม ว่า
หน้ากากอนามัยเขียวฟ้าเนี่ยตอนนี้ขายอยู่กล่องละเท่าไหร่
หรือใครที่ขายอยู่กล่องหนึ่งคือ ห้าสิบ ชิ้นถูกไหมคะ

เอาจริงคุณสืบสกุลในกรุ๊ปเนี่ยในกรุ๊ปไลน์เนี่ยก็ยังมีขาย

เจ็ดร้อย แต่ที่จะให้ฟังให้ดีเพราะอะไร
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับจริงเขาปรับจริงแล้วนะคะ
มีทั้งที่อุบลทั้งที่อุดรเลย

เผื่อใครที่มีอยู่แล้วจะขายราคาเท่านี้

โดยพลตำรวจตรีรณกรฤทธิรงค์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แถลงข่าวการจับกลุ่มคนที่ขายหน้ากากอนามัยเกินราคา
แล้วดูสิที่ตั้งอยู่เป็นกล่องหน้ากากอนามัย
ยี่ห้อฟอร์เชิญผลิตจากเวียดนามค่ะ

กล่องหนึ่งห้าสิบชิ้นมูลค่ากว่าสามหมื่นห้าพันบาท
แล้วผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่เขาไปล่อซื้อมา
คือนายพัฒนันแก้วหารอดสุดท้ายไม่รอดค่ะคุณผู้ชม
เพราะผู้ต้องหารายนี้เขาไปโพสต์ขายหน้ากากอนามัยเกินราคา
กล่องนึงเขาขายเจ็ดร้อยบาท
ดิฉันหารดูตกชิ้นละ สิบสี่ บาท
ทั้งที่ทางรัฐบาลเองเขาให้ขายชิ้นหนึ่งสองบาทห้าสิบตังค์
ทีนี้ตำรวจก็เลยล่อซื้อแล้วก็รวบตัวได้พร้อมกับของกลาง
ก็นำมาแถลงข่าวหลังจากนี้ต้องส่งดำเนินคดีต่อไปนะคะ
อันนี้คือที่อุบลดูที่อุดรกันบ้าง
อุดรเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นับหน้ากากอนามัย
นับใหญ่เลยว่ามีกี่กล่องกี่ชิ้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปล่อซื้อมาจากผู้ต้องหาที่เขาโพสต์ขาย
ผู้ต้องหารายนี้ไปโพสต์ขายกล่องหนึ่งห้าสิบชิ้น
ขาย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตกชิ้นละ สิบห้า บาท

ผู้ต้องหาคนนั้นคือนายสารวุฒิรัตนาสมจิต

หน้ากากอนามัยยี่ห้อเดียวกันอีกสิบแปดกล่อง

แล้วก็ไปเจอพวกเจลแอลกอฮอลขนาดต่างอีกจำนวนนึงด้วย
ทีนี้ก็เลยต้องสอบสวนตัวนายสารวุฒิที่เขาขายแพงเนี่ย
นายสารวุฒิก็บอกว่าผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ตกปลา
ก็เลยไปสั่งหน้ากากอนามัยกับเจลมาโพสต์ขาย สามสิบ กล่อง
คือตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมากล่องละหกร้อยก็แพงแล้วนะ

ผมก็คิดว่าเออเอากำไรสักนิดสักหน่อยกล่องละร้อยห้าสิบ
ผมเลยโพสต์ขายกล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบก็มาถูกจับกุมได้
ทีนี้พอตำรวจเขาสอบสวนเสร็จก็ต้องส่งดำเนินคดีฐานความผิด
พรบว่าด้วยสินค้าและบริการปี สี่สิบสอง
ข้อหาจำหน่ายสินค้าสูงกว่าราคาควบคุม
มีตำรวจที่ให้ ข้อมูลมาบาง ส่วนนะบอกว่าตอนที่ไปล่อ ซื้อนะถ่ายไว้เฉยๆแต่ไม่ได้ เอาไปออกอากาศ

ห้าสิบบอกเหลือเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยถ้วนละกัน
แต่มันก็ยังแพงอยู่ดีอะคุณผู้ชม ตำรวจบอกยังไงก็ตาม โดนจับอยู่ดี ไม่ได้ ไม่ว่าจะไข่ไม่ว่าจะหน้ากาก
หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าขายเกินราคาช่วงนี้ถือว่าซ้ำเติมกันนะไม่ได้นะคะ